ส่วนเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องดีที่จะเป็นกำลังใจ
น้องคนนี้เนี่ยเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลค่ะคุณผู้ชม

ถือเป็นนักฟุตบอลเบอร์หนึ่งของประเทศไทยตอนนี้

คนอยากเป็นเจชนะทิพย์ถ้าเล่นบอลใช่ไหมคะ
น้องมะนาวคุณผู้ชมน้องมะนาวเนี่ยเป็นเยาวชนแล้วก็เขาน้ำหนักเยอะมาก

เรื่องนี้เนี่ยไปถึงเจชนะทิพย์นี่นี่น้องมะนาว
น้ำหนักเนี่ยเกินร้อยกิโล นะคะแล้วก็มีความฝัน
อยากจะไปเป็นนักฟุตบอลทีมชาตินะคะอย่างพี่เจ
เรื่องนี้เนี่ยไปถึงเจชนะทิพย์นะคะ
ปรากฏว่าเขาไม่เขาไม่รีรอเลยค่ะ
น้อยที่ทำได้ส่งกำลังใจให้กับน้องมะนาว

คืออะไรให้เรา ครับน้องมะนาวนะครับ
ก็พี่เจขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องนะครับ
ขอให้น้องเนี่ย มีสภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรงตลอดไปนะครับ
ขอให้น้องเตะบอลแบบได้แบบดั่งที่ใจน้องต้องการนะครับ
ขอให้มีเรื่องอะไรที่เข้ามาในชีวิต
ก็ขอให้น้องๆอดทนและก็ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่น้องเจอ
และชีวิตน้องก็จะมีแต่ความสุขในทุกๆวัน
ก็ขอให้น้องมีทุกอย่างดั่งใจที่น้องปรารถนานะครับ
สู้ๆนะครับ น้องมะนาว นี่แหละค่ะความเป็นไอ

น้ำหนักตัวปัจจุบัน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเบื้องต้นจะลดให้ได้ สามสิบสี่ นะให้ให้เหลือ ร้อย กิโล เขาเก่งนะ เฮ้ยยิงแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไป น้ำหนักเยอะแต่ข้อเท้าดีมาก
เมื่อกี้วางเท้ายิงโอ้โห เนี่ยค่ะ
เป็นนักฟุตบอลอาคาเดมี่ของสโมสรลำปาง เอฟ ซี อะคุณ

ที่เป็นไอดอลจะส่งคลิปมาให้กำลังใจเขาแบบนี้
นะคะบอกว่ายากแค่ไหนน้องมะนาวบอกสู้ตาย

อยากจะฝากอะไรถึงพี่เขาไหม
ขอบคุณพี่เอครับ

คุณเบิร์ตถ้าชอบเจชนะทิพย์มาก
แล้วเรียกชื่อคุณเบิร์ตสักคำสองคำ

คือดูลักษณะของทักษะแล้วเนี่ย

แล้วใครจะคิดล่ะครับแรงบันดาลใจ
ใครจะคิดว่านักฟุตบอลตัวเล็กส่วนสูงแค่นั้น

ตอนนี้จะเป็นนักฟุตบอลค้าแข้งอยู่ในเจลีก

ก็ขอให้กำลังใจน้องมะนาวอีกแรงหนึ่งนะคะ

คุณพ่อบอกโอ้โหน้องดีใจมาก